ก่อนหน้านี้ก็มีมาเป็นระยะอยู่แล้ว
แต่ว่าเมื่อวานนี้มีเกิดเหตุการณ์แบบนี้สองครั้งติดต่อกัน
และที่สำคัญคือเขากัดเจ้าของของเขาเลยนะ
ใช่ค่ะกัดเจ้าของไม่ได้กัดรอบเดียวกัดสองรอบเลยนะคะ
จังหวัดปฐุมธานีนะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมช่วยเหลือสัตว์มินบุรีเนี่ย
ต้องใช้ลูกดอกยาสลบค่ะมาเป่าใส่เนี่ย

เป็นสายพันธุ์อเมริกันพิษบูเทอเรียอายุสองปีนะคะ
เป่าใส่ถึงสามครั้งไม่ใช่ครั้งเดียว

พอสลบแล้วเจ้าหน้าที่ก็จับใส่กรงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ศูนย์กู้ภัยเหยียวเวหารับแจ้งขอความช่วยเหลือ
บอกว่าให้มาจับสุนัขอารวาสภายในบ้านหน่อย
แล้วพอไปถึงนี่เป็นบ้านของตัวเองนั่นแหละ
ที่สุนัขอลวาดอยู่นะคะ
และพอไปถึงก็พบว่าในบ้านมีสุนัขตัวนี้แหละค่ะ
ชื่อปาเกียวกำลังเห่าแล้วก็มีเลือดเปลือเปื้อนอยู่

ใช่ค่ะ เป็นของเจ้าของบ้าน ของผู้ชายผู้หญิงคู่นี้
ก็คือนางสาวเจนจิราคงขนนะคะ
และนายอานนท์ทั่งพิมพ์นะคะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงสองคนนี้

สุนัขตัวเองอยู่ข้างบ้านนะคะ
นางสาวเจนเจราเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าขณะที่เกิดเหตุปาเกียวเขากินข้าวอยู่
เอามือไปลูบหัวเขาด้วยความเอ็นดู
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำเป็นปกติแล้ว
ถูกกัดได้รับบาดเจ็บหนึ่งครั้ง
ช่วงเย็นออกไปล้างแผล

ปลาเกียวเข้ามากัดอีกนะคะ

แฟนนุ่มก็ถูกกัดเหมือนกันที่ขาทั้งสองข้างเป็นแผลเวอะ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

เข้ามาช่วยเหลือจับเจ้าปาเกียวค่ะ ครับ คนข้างบ้านเขาก็แบบมาช่วยแบบเอาไม้งัดเอาไม้ตีคือส่วนตัวหนูก็เอาแบบเอาน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาคือ มันกัด
ไม่ปล่อยเลยวะเถอะ มันกัดแฟนเราใช่ไหม ใช่กัดไม่ปล่อย ใช่กัดตอนตรงน่อง
ขาเขาอะค่ะคือกัดกัดไม่ปล่อยแล้วมันกัดยื้อยื้ออยู่จนเนื้อหลุด จนเนื้อแบบหลุดมันฉีกแล้วทีนี้คือแฟนเขาก็พูดว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหว
แล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเจนหยิบมีดมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปหยิบมีดมาแล้วก็หนูก็เลยวิ่งไปหยิบมีด เพื่อจะเอามันออกอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็เลยฟันน่าจะแบบฟันไปแผลของ
แผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คือป้าเกี้ยวแบบเจมพอเลยเพราะว่าหมาหนูหนูก็รักใช่ไหมคะเพราะว่าเลี้ยงมาไม่เคยตี
ผู้หญิงถูกกัดสองรอบแล้วนะแล้วก็ผู้ชายถูกกัดขาเวอะหวาน
ก็ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลกลับเข้าบ้านไม่ได้เข้าไม่ได้

เพราะว่าจะเปิดประตูเข้ามาเจ้าปลาเกียวก็หงุดหงิดก็ยังดุอยู่เลย
ก็เลยไม่ไหวแล้วต้องเรียกเจ้าหน้าที่มา
แต่เขาก็ให้ดูว่าแต่ก่อนเจ้าปลาเกียวก็น่ารักดี
ถ่ายคลิปไว้แบบนี้นะคะบอกว่านอนด้วยการเปิดแอร์ให้
ไม่เคยมีพฤติกรรมดุร้ายนะคะ